บอกว่ามีประชาชนที่นนทบุรี
จะเปิดประตูออกนอกบ้านมันเปิดไม่ได้
ประตูมันติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง
มันคืออะไรไปดูพร้อมกันครับ
ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับสี่สิบ
ที่นี่เลยครับที่จังหวัดนนทบุรี
อยู่ในบ้านชมพูนุษย์ตำบล บางรักน้อยอำเภอเมืองนี่แหละ
และนี่คือคุณพี่เจ้าของบ้านคุณสุพศชมพูนุษย์อายุหกสิบสองปี

มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างตอนนั้นมืดด้วย
แกก็ไม่รู้แกก็ไม่เห็น
แล้วพอไปเอาไฟนั่นมาส่องมาดูเท่านั้นแหละ

ก่อนที่มันจะมาอยู่ตรงกิ่งไม้ตรงนี้
มันไปพันอยู่ตรงรั้วบ้าน

เหมือนกับว่ามันไปรัดประตูเอาไว้

ล็อกประตูบ้าน

ตามสิครับตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮะ
ก็เป็นพวกจิตอาสาครับเป็นอาสาป้องกันภัยหนึ่งเก้า
นนทบุรีท่านเนี่ยก็รีบมาช่วยเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่มากันมาช่วยจับงูเหลือมตัวนี้
เพราะตัวมันใหญ่ ยังใหญ่ยัง ยาว ใหญ่มาก ใหญ่ ทั้งยาวตัวมันเลยค่ะ เฮ้ยขนลุก โอ้โฮ ดูเอาแล้วกัน มันทาน้ำมันมะพร้
ทำงานนี่ นี่แต่ตอนนี้อย่างนี้เลยนี่พระเล่าเล่าเล่าเล่าให้ฟังจินตนาการตามนะ มันพัน อา ค่ะ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
จะเปิดประตู แล้วเขาเปิดไม่ออก แล้วตอนนั้นมันมืด ถูก ทำไมเปิดไม่ออก อุ้ยคุณ มองไม่เห็น โอ้โห อยู่ใกล้งูมากนะเอาจริง หวาดเสียวเนาะ ระยะแบบประชิดมากเลยนะ หยดหยองยามเช้า แล้วเป็นเช้ามืดด้วยตีสี่ตีห้า เอ้ย
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาแงนไปดูโอ้โหงูมันพันอยู่ตรงรั้วนั่นน่ะตกใจมาก
แล้วนอกจากนั้นมันยังไปพันรั้วบ้านที่ติดกับโซล่าเซลล์เอาไว้อีกต่างหาก

คืนนั้นมันฝนตกหนักแล้วแบตมันหมดพอดี
ตรงนั้นจริงมันมีโซล่าเซลล์อยู่ที่หน้าบ้านเขา
ถ้าเขาเดินไปไฟมันจะติดแบบอัตโนมัติ
เขาก็เลยทำได้แค่อะงั้นก็ดึงตามสัญชาติยาน

เจ้าของบ้านครับสวัสดีครับ
จับเจ้างูเหลือมตัวนี้แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย
เจ้าของบ้านก็ปลอดภัยงูเองก็ปลอดภัยนะครับ
สว่างบ้าง เต็มถังมาเลยไอ้น้องอะไร
ขนลุกอะสุดท้ายก็จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยนะ